ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่ชัยภูมิเด็กผู้ชายอายุสิบสองไปนั่งเล่นกันบ้านเพื่อนค่ะสักสี่ห้าคน
หนึ่งในนั้นไปหยิบปืนยิงปลาค่ะมาเล่นเหมือนกับมาอวดเพื่อน
ตอนแรกเจาะไปที่หัวเพื่อนคนหนึ่ง ไม่เกิดอะไรขึ้นพอหันปุ๊บอุ้ยมันลั่น เป็นยังไง
แล้วมันเข้าเบ้าตาเพื่อนคนนึงทะลุไปถึงสมอง
ดึงออกไม่ได้คือถ้าดึงออกมาสมองติดออกมาต้องผ่าเปิดกระโหลกอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าน้องชายเธอชื่อเฟย์อายุสิบสองนัดกับเพื่อนสี่คนไปนั่งเล่นบ้านเพื่อน
เพื่อนของน้องนั่นแหละ ไปหยิบปืนยิงปลาของพ่อออกมา
แล้วเหมือนกับโชว์เพื่อนไปจ่อหัวเพื่อนคนนึง
ไม่เกิดอะไรขึ้นปืนไม่ลั่นไม่มีปัญหาอะไร
พอหันปืนปุ๊บมันลั่นใส่น้องเฟย์
ลูกดอกเข้าเบ้าตา
โอ้ยเพื่อนคนอื่นคือตกใจวิ่งหนีนะคะ ครับ
เพื่อนที่ทำปืนลั่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์
ไปบอกพี่สาวของน้องเฟย์บอกพี่น้องพี่โดนยิง
ตกใจมากรีบขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านเกิดเหตุ
รีบพาน้องชายส่งโรงพยาบาลภูเขียว
แต่ต้องย้ายไปโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
เพราะคุณหมอที่ภูเขียวบอกว่ามันผ่าตัดไม่ได้ค่ะ
แล้วลูกดอกมันลึกถึงสมองค่ะ
คุณหมอบอกว่าถ้าดึงลูกดอกออกมา
ครับปลายลูกดอกอะค่ะอ่ามันจะเกี่ยวสมองน้องออกมาด้วย

ต้องผ่าเปิดกระโหลกเพื่อช่วยชีวิตน้อง

ไม่แต่ก็อย่างดีนะที่เพื่อนเขาไปตามพี่สาวน้องเขานะ

ทีมข่าวเราเลยไปถามข้อมูลเพิ่มค่ะพี่อุ๋ย

ว่าเป็นยังไงบ้างอาการน้องเป็นยังไงบ้าง
พี่สาวบอกว่าน้องเฟย์เพิ่งได้รับการผ่าตัด

แต่ครอบครัวจะเอาเรื่องไหมเนี่ยเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาคุยกัน
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะจริงแล้วเด็กก็เป็นเพื่อนกัน

เพราะอยากจะเตือนภัยให้เป็นอุทาหรณ์
นี่คือปืนยิงปลาที่เกิดเรื่องอะ
เด็กเอาของพ่อมาคงเอามาอวดเพื่อน
เล็งไปคนนึงไม่ออก

พอหันอะพอหันปืนปุ๊บมันปั้งเลย

เขาแบบเหมือนตั้งใจว่าจะหยิบปืนของพ่อมาโชว์เพื่อน
แล้วเขาเอาไปเจ้าหัวหัวเพื่อนอีกคนนึง

แล้วทีนี้เขาหันปืนมาหาทางเฟค่ะ

ผู้ใหญ่ทางบ้านเขาบอกว่าปืนปืนเหมนี่
เด็กน่ะอาจจะชักปืนไม่ได้
เพราะว่าปืนมันแข็งมาก

คือพี่สาวของน้องเฟย์ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
แล้วก็ส่งภาพมาให้ทีมข่าวของเราดูนะคะ
เริ่มขยับได้นิดหน่อยแล้ว
เริ่มพูดคุยได้บ้างแล้วค่ะโอ้โหโล่งใจไปนะ
อาการก็ดีขึ้นนะคะขอให้ดีขึ้นไวอย่างต่อเนื่องค่ะ

ปืนผาหน้าไม้อะ คืออย่าไปเล่นอย่าไปเสี่ยงอะไรแบบที่ว่าลองดูซิจะออกไหมเนี่ย ไม่ได้เลยค่ะ